จบสนามนี้นะคะได้สองนักแข่งไทยที่ได้คะแนนรวมสูงสุดตลอดปีในรุ่นนะคะ
แล้วก็พุทธมนธนผาสุกซึ่งทั้งคู่ก็จะได้ไปแข่งขันรายการใหญ่ระดับเอเชียที่ญี่ปุ่น
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ